ที่พี่ท็อปพี่ไทยกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คู่หูคู่นี้นะคะบอกเลยเป็นคู่พี่น้องที่ลุยไปทุกพื้นที่
ลงไปแทบทุกจังหวัดค่ะช่วยเหลือคนอื่น
แต่บอกเลยว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ทั้งคู่ไม่เคยลืม
นั่นคือการเป็นลูกกระตันยูนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะเมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบแปดสิบสี่ปี
คุณแม่ปรางทิพย์นะคะคุณแม่ของพี่ท็อปพี่ไทยค่ะลูกๆหลานๆพร้อมใจกันจัดงานทำบุญวันเกิดให้กับคุณแม่ด้วยการเลี้ยงเพลพระแปดสิบห้ารูป
ก็ถือเคล็ดว่าเป็นการต่ออายุให้คุณแม่ด้วยนั่นเองนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพตอนลูกชายสองคนกำลังร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้คุณแม่กันหน่อยค่ะ
จัง ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
คนรักมากมีดาดเดือทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยระดับ แม่ น่ารัก
ถามความรู้สึกสองพี่น้องบอกได้คำเดียวว่าชุ่มชื่นหัวใจสุดค่ะ

แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของคุณแม่ปรางทิพย์เมื่อสักครู่เห็นไหม
พี่ท็อปพี่ไทยก็บอกเลยว่าไม่ขออะไรมากหรอกนะคะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
อยู่เป็นร่มโพร่มใสให้ลูกหลานจนอายุร้อยปีค่ะ

ถ้าคุณแม่ไม่ป่วยนี่จะเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆนะครับ
ก็จะพูดจะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่
แต่ด้วยความจำอาจจะมีบ้าง
คนอายุแปดสิบกว่านะก็ยังมีพอที่แบบ

ขอเป็นอยู่แบบนี้ไปเรื่อย
นะฮะร้อยปีร้อยกว่าปีก็อยู่ไป

พี่น้องสี่คนแล้วก็มีน้องสาวคนนึงนะคะ
แล้วก็ช่วงเย็นเขามีงานที่ร้านนาทอง

ไปร่วมอวยพรวันเกิดคุณแม่นะคะพี่แจ๊คเนี่ยไปขนอาหารกลับมาอย่างเดียว